นี่ครับคุณอัจฉริยะไปพร้อมกับคุณแม่พนิดา
ไปยื่นขอความเป็นธรรมกับนายธีรนนท์ไหวดีอธิบดีอัยการภาคหนึ่ง
พวกเขามีข้อเรียกร้องทั้งหมดแปดข้อ
หลังจากคุณอัจฉริยะอ้างว่ามีคลิปหลักฐานว่าพบคราบเลือด
บริเวณเบาะด้านขวาของหัวเรือครับ
หลังจากนั้นแล้วคุณอัจฉริยะพาคุณแม่พนิดา
ไปสถาบันนิติวิทยาศาสตร์กระทรวงยุติธรรมต่อ
เอาไปทำอะไรจะไปขอผลชนสูตรพลิกศพ
เมื่อครั้งที่พบร่างคุณแตงโมครั้งแรกบริเวณท่าเรือพิบูลสงคราม
เนื่องจากว่าตอนนี้มีเพียงผลชนสูตรรอบสอง
ของคุณตังโมเท่านั้นซึ่งรายละเอียดเนี่ยคุณอัจฉริยะบอก
รายละเอียดมันน้อยมาก ก็เลยต้องมาขอผลการชนะสูตรรอบแรกครับ
เพื่อจะได้รู้ว่าคุณตังโมเสียชีวิตไปแล้ว
กี่ชั่วโมงนับตั้งแต่เจอศพแล้วตกจากส่วนไหนของเรือ
โดยก่อนหน้านี้คุณแม่คุณตังโมเคยไปขอจากพนักงานสอบสวนแล้ว
แต่อีกฝ่ายไม่ให้ครับบอกว่ามันเป็นความลับทางสำนวนคดี
ขณะที่พันตำรวจโทเชนกาญจนาปันนะครับ
กาญจนปัตย์นะครับขออภัยเป็นรองผอสถาบันนิติวิทยาศาสตร์
ก็ชี้แจงว่ารายงานการชนะสูตรศพจากสถานที่เกิดเหตุครั้งแรก
โดยสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ทางสถาบันไม่สามารถให้ได้
แม้ว่าทีมแพทย์ของสถาบันนิติวิทยาศาสตร์
ลงพื้นที่ตรวจสอบที่เกิดเหตุในวันดังกล่าวด้วยก็จริง
แต่อำนาจเป็นของพนักงานสอบสวนครับ
แล้วมันก็จะไปติดเรื่องระเบียบการเปิดเผยข้อมูล
ต้องให้คุณอัจฉริยะเนี่ยไปขอหมายสารมาซะก่อน
ถึงจะสามารถให้รายงานฉบับนี้ได้
ขณะที่คุณแม่พนิดาครับคุณแม่ของคุณตังโมบอกว่าก็ดีใจ
ทีมงานกลุ่มนี้เข้ามาช่วยเหลือเดินหน้าสู้เพื่อลูกสาวตนเอง
ทวงความยุติธรรมให้กับลูกแตงโม
ส่วนคลิปเสียงที่อ้างว่าจำได้ใช่ไหมคุณผู้ชม
ก่อนหน้านี้มีการเปิดเผยว่าเป็นคลิปการสนทนาระหว่าง
บังแจ๊กกับคุณเบิร์ตแฟนสาวแฟนหนุ่มของคุณตังโม
คุณแม่พนิดาบอกว่าคลิปไหนยังไม่เคยได้ยินเลย

แม่รู้สึกมันโล่งคือเราไม่ต้องไปกังวลถึงเขาละ
เราก็เดินหน้าเรื่องของเราเรื่องคดีอย่างเดียวเลย
ไม่ต้องห่วงลูกลูกก็ตอนนี้ก็อยู่ที่บ้านอย่างดี
โกรธเรียบร้อยอยู่กับพ่อด้วย

ครับ อันนี้ขอคำถามเดียวที่คงต้องถามจริงๆ
คลิปเสียงที่มันออกมาที่อ้างบอกว่าเป็นเบิร์ตกับบังแจ๊กคุยกัน

ยังไม่ได้เคยได้ยินเลย
คุณแม่บอกว่ายังไม่ได้ยินนะคลิปนั้นน่ะ
ขณะเดียวกันครับย้อนไปเมื่อวันที่คุณอัจฉริยะ
ลงเรือแล้วก็ใช้โดรนใต้น้ำไปค้นหาวัตถุพยาหลักฐาน
คดีการเสียชีวิตของคุณตังโมคุณผู้ชมจำได้ใช่ไหม

มันมีเรื่องราวชวนขนหัวลุกครับ
ได้รับการเปิดเผยมาจากกัปตันหนุ่มเจ้าของเรือ
ที่คุณอัจฉริยะไปเช่ามานี่แหละ

วันนั้นเนี่ยตอนขับเรือมาถึงจุดที่คาดว่า
น่าจะเป็นจุดที่พบร่างของคุณตังโม
ปรากฏว่าเครื่องยนต์เรือดับครับ
เขาก็เลยเชื่อว่าหรือคุณแตงโมเนี่ย
ต้องการจะให้ทีมลงค้นหาบริเวณนั้นหรือเปล่า
ทางหัวหน้านักประดาน้ำก็เลยนำทีมงมค้นหาหลักฐานอยู่นาน

สิ่งที่เจอคือเจอหายดินเผาแล้วก็เหรียญโบราณ
ส่วนทีมบนเรือก็หาสาเหตุว่า
ไอ้ที่เรือดับมันจะดับจากอะไรเนี่ย
ตัวเขาซึ่งเป็นกัปตันก็ด้วยความนับถือศาสนาคริสต์ด้วย
ก็เลยอธิษฐานขอพรจากพระเจ้า
แล้วก็บอกกล่าวถึงคุณแตงโม
ก่อนที่จะหันไปเห็นว่าที่เรือดับเนี่ย
เพราะว่าสายรัดน้ำมันเครื่องยนต์หลุด

ไปฟังจาก เจ้าตัวฮะ ท่อน้ำมันที่ จ่ายจากถังน้ำมันใหญ่หลุดแค่นั้นเอง ทีมงานคุณอัจฉริยะบอกโอ้เย็นหน้าดูผมก็เลยแบบ นึกขึ้นได้ก็เลยอธิษฐาน ใช้เดชะพระนามพระบิดาและพระบุตร
จิตสวดขออธิษฐานบอกน้องแตงโมว่า
ผมมาช่วยนะ อย่าให้เรือเกิดปัญหา
ก็อยู่ดีๆก็ติดแล้วก็ทราบสาเหตุว่า
เป็นแค่ท่อน้ำมันรั่วแค่นั้นเองครับ

คือถ้าถ้าชาวคริสต์นะครับผมว่าผม

จากปากของกัปตันหนุ่มคนนี้ยังไม่หมดเท่านั้นนะ

วันครบรอบร้อยวันการ จากไปของคุณตัง โม ก็วันนี้ก็ก็เจอสาเหตุปุ๊บผม

เรือสั่นด้วยนะเรือสั่นทั้งลำเลยครับ
คนบนเรือมองหน้ากันเลยเลิกลากกันเลย
มองด้วยความงุนงงว่าเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นน่ะ
ก็ไม่ได้รับคำตอบนะไม่รู้คำตอบเหมือนกันว่าทำไมเรือสั่นนะครับ
ก็เป็นเรื่องจากกัปตันหนุ่มของเรือ